ตอนนี้นะคะตำรวจได้คุมตัวมือปืนฆ่าชายเร่ร่อนค่ะ
ที่อาศัยอยู่บริเวณใต้สะพานข้ามแม่น้ำปิงจังหวัดเชียงใหม่
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็มีการซัดทอด
ไปถึงหญิงอายุหกสิบเอ็ดปีว่าเป็นผู้จ้างวานฆ่านะคะ
ตอนนี้ตำรวจเขาก็เลยต้องมีการสืบสวนกันต่อว่ามันเกี่ยวข้องกับเงินชาปนกิจศพ
ที่ได้รับหลังจากที่ผู้ตายเสียชีวิตหรือไม่ค่ะ ไปติดตามประเด็นนี้กันต่อจากรายงานเลยค่ะ
ไม่ว่าเลยครับ อะไรครับ
เขาเขา เขาจ้างให้พี่มาเท่าไหร่เขาบอกกับพี่ว่าไง
เสียงตะโกนสาบแช่งจากชาวบ้านนับร้อย
ที่มารอดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ผู้ต้องหาฆ่านายอนันต์ทองมาร
ชายเร่ร่อนบริเวณใต้สะพานข้ามแม่น้ำปิง

เพราะถึงนายอนันต์จะเป็นชายเร่ร่อน

เป็นที่รู้จักของคนในหมู่บ้าน

ร่วมกับชุดสืบสวนสพแม่ริม
ของนายปั่นแก้วจากที่เกิดเหตุ

ที่นางบัวลอยทลาอายุหกสิบเอ็ดปี

โดยโทรติดต่อกับนายปั่นแก้วตลอดหนึ่งเดือน

และโทรติดต่อหลังฆ่าเพื่อทวงเงินค่าจ้างสี่หมื่นบาท

ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน

นายปั่นแก้วรับสารภาพลงมือฆ่า
ก่อนซัดทอดนางบัวลอยเป็นผู้จ้างวาน
ถูกแจ้งข้อหาเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่น
กระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ครับโทรมา สองสามวันโทรมาครั้ง ตังสี่หมื่นได้หรอแม่ เขาไปเฮ้อจะได้ เขาจะจ้างมันรู้ โอ้เล่มันอย่าง อู้บ่ได้เนี่ยอย่างไรอย่างทุกคนก็ว่าเงินประกันเงินนั้นแบบเกี่ยวเลยมันมีในหัวใจ อ๋อ เบื้องต้นนี่แม่ไม่ได้ยากไอ้หนอ แล้วแล้วแม่ได้จะได้ตังค์กี่บาทค่าค่าไอ้ไอ้นี่ตาย แม่เอาไปไปเข้าสมาคมได้กี่บาทนะเจ้า ไอ้เก้าหมื่นปลายก็เจ้า โอ้บ่ฮู้ โอ้มันก็เก้าหมื่นไปกันฮะ แต่อันนั้นมากินสตางค์นี่แบบเกี่ยวบ่มีอันนี้ลูก โคตรเรื่องนั้นเนี่ย เกี่ยวแต่โคเธอไอ้
การนี้จะมามีในหัวจิตหัวใจมันก็คิด เล่าตั้งแต่หัวบ้านถึงหางบ้านอะเล่าเข้าไปไหนเป็นกิ๊กเขาได้เบิกก็ถามเขาว่า จัดเอามึงไปเล่า แล้วก็ห้องประหลวงมา เขาว่าประหลวงเขาจะเอาเรื่องอะไรก่อน อ๋อคนตายเอาแม่ไปเล่า
เขาหน้าคิงว่าจะเรื่องแถม ตอนแรกว่า
มาแจ้งที่โรงพักอะก็ถึงมาเนี่ยมันไม่กลับตัวเขาก็เลยว่าเอาคนมาขู่มันไว้ นะ ไม่ได้ จ้างฆ่าอย่างสักอย่างว่าฆ่าอย่างคนเดียวมันอะไปเนี่ยอย่างว่าฆ่าบอกว่าไปสั่งสอนมันไปพูดมันแบบไปขู่มันเอา ผู้เล่นที่ว่าเงินสามหมื่นสี่หมื่นนะมาจ้าง
ถึงเธอในทางเสียหายโดยนำไปนินทาใน
เชิงมีสัมพันธ์กันฉันชู้สาวซึ่งไม่ใช่เรื่องจริงส่วนเรื่องเงิน สี่หมื่น บาทที่
ปั่นแก้วโทรมาทวงถามก็แค่พูดเล่น
ไม่เกี่ยวกับเงินชาปนกิจศพหากนายอนันต์ตาย
หลังถูกเค้นสอบอย่างต่อเนื่องและจำนวนด้วยหลักฐาน
ยอมรับสารภาพเป็นผู้จ้างวานจริงเพราะความแค้นส่วนตัว
แต่ก็ยังไม่รับปมได้รับผลประโยชน์
จากเงินชาปนกิจศพของนายอนันต์
ซึ่งตำรวจยังต้องตรวจสอบในประเด็นนี้

มักนำชื่อคนป่วยเข้าสมาคมชาปนกิจศพ
ซึ่งก่อนหน้านี้มีสองคนเสียชีวิตโดยไม่มีสาเหตุ
รวมถึงต้องตรวจสอบขยายผลคนที่แนะนำนางบัวลอยให้รู้จักกับนายปั่นแก้ว
ว่าจะมีใครเกี่ยวข้องอีกหรือไม่
หนึ่งในคนที่เคยถูกนำชื่อไปเข้าสมาคมเป็นผู้ป่วย
ถูกนางบัวลอยนำยาให้กินหลังนำชื่อเข้าสมาคมหกเดือน
กลับมีอาการคลื่นไส้อาเจียนจนต้องรีบหาหมอ
และเคยเตือนเรื่องนี้กับนายอนันต์แล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน